เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของการซิ่ง
คือจะไปซิ่งก็ซิ่งให้มันถูกที่ถูกทางนะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะได้เห็นการซิ่งของผู้ลงผู้ใหญ่
เพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการขับขี่

โอ้ยล้อฟรีเลย
สาดมาจากทางโค้ง
สะบัดตูดแล้วควันขโมงแหละ

เด็กน้อยคนนี้จะโชว์ลีลาในการดริฟต์จักรยาน

เป็นสองล้อที่ดริฟต์ได้สะใจจริง
พอสะบัดท้ายเท่านั้นแหละโอ้โหฝุ่นฟู

ฝุ่นเต็มหน้าคนถ่ายเลยครับ

ก็ซิ่งให้อยู่ในระยะสายตาของผู้ปกครองนะจ๊ะ
น้องเขายังเด็กยังไม่ได้ใส่เครื่องป้องกงป้องกันด้วย
ก็ถ้ามีก็ใส่ไปเถอะนะอย่าไปประมาท
เห็นแล้วแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ปกครองเนี่ยเขาคงอยู่ใกล้แหละ

แต่ตอนถ่ายเขาอาจจะถอดอะไรอย่างนี้ก็เข้าใจ
แต่ว่าจริงก็สวมใส่เพื่อความปลอดภัยกันเอาไว้นะคะ

เด็กแบบนี้เออน่ารักดีเด็กเขากล้าเนอะ